ออกมาเพราะว่าเขาจะลงจากน้ำกร่อยสู่น้ำทะเล
ชาวบ้านก็แห่นะครับที่จังหวัดจันทบุรี

นี่คือกลุ่มชาวบ้านในจังหวัดจันทบุรี
พากันนำสวิงที่ต่อกับไม้ไผ่ลำยาวๆครับ หกถึงแปด เมตร พร้อมด้วยไฟฉายแรงสูง
ไปยืนรอดักตักปูแป้นบนราวสะพาน หรือล่องเรือไปส่องไฟนะครับ
เพื่อไปหาปูแป้นที่ลอยมาตามสายน้ำที่ไหลลงสู่ทะเล
ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแหลมสิงครับที่อยู่ติดกับป่าชายเลนนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณลำคลองที่มีสะพานข้ามคลองทุกแห่งครับ ก็จะมีชาวบ้านพร้อมอุปกรณ์ตักปูแป้น
พากันรอตักปูแป้นกันอย่างคึกคักแล้วครับ ชาวบ้านบอกว่าเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาว
ในช่วงน้ำขึ้นน้ำลงก็มักจะมีปูแป้นพากันออกมาจากแหล่งน้ำกร่อยครับ
เพื่อกลับลงสู่ทะเล โดยปูแป้นหรือปูจากหรือปูใบไม้ เป็นปูขนาดเล็กกว่าปูแสมนะครับ
มีช่วงฤดูสืบพันธุ์ในช่วงกลางปีถึงปลายปีราวเดือนสิงหาคมจนถึงธันวาคม
โดยก่อนหน้านี้นะครับจะมีปรากฏการณ์ปูแป้นจำนวนมาก
อพยพเข้าวางไข่ในแหล่งน้ำจืดโดยพื้นที่ที่พบได้มากที่สุดในประเทศไทยก็คือ
จันทบุรีนี่แหละครับและตราดต่อเนื่องนะครับ
ในพื้นที่จุดนี้นะครับเป็นช่วงเดือนตุลาคมจนถึงพฤศจิกายนของทุกปีครับ
ปูแป้นก็จะลอยตามน้ำตามกระแสน้ำนะครับหรือตามใบไม้เกาะเศษวัสดุต่างๆในเวลากลางคืน
โดยจะปรากฏมากที่สุดในช่วงสองวันหลังคืนเพ็ญของเดือนพฤศจิกายน
และจะเกิดต่อเนื่องเพียง หนึ่งถึงสอง วันครั้งละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นาที
ซึ่งจะเป็นช่วงที่น้ำขึ้นน้ำลงเต็มที่ในรอบปีครับ
ชาวบ้านก็รุมแบบนี้นะฮะทุกคนได้ปูหมดเลยนะฮะ
ปีนี้ชาวบ้านบอกว่าปูแป้นตัวเมียมีไข่ราคาจะสูงกว่าปีที่ผ่านมา
โดยอยู่ที่กิโลกรัมละ สามร้อย บาทครับ ค่ะ
ส่วนปูรวมไม่คัดไซส์จะราคากิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท
ซึ่งราคาต่างจากปีที่ผ่านมาเกือบเท่าตัว
ส่วนเมนูยอดนิยมก็คือผัดปูแป้นกับก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์
และปู แป้นดองน้ำปลา อุ้ยอยากบอกว่าปูแป้นเวลาผัดกับก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์นะครับค่ะ อือฮึ ครับ ค่ะ
ปูนุ่มนะครับแล้วปูตัวเล็กกินเคี้ยวกันได้หมดเลยนะ
แล้วก็เส้นจันทร์นะครับอร่อยมากก็จะใช้น้ำมะขามนะครับ
เป็นโอ้โห น้ำลายน้ำลายตอนเช้า เป็นเครื่องปรุง กลืนน้ำลายก่อนกลืนน้ำลายก่อน เออ
น่าทานนะฮะอันนี้ก็เป็นฤดูการของปูแป้นใช่ไหมฮะ